นี่ไม่ถึงเดือนเต็มแล้ว สิบสี่พฤษภาคมต้องออกไปใช้สิทธิ์กันนะครับใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับหลายพักนะฮะวันนี้มีความเคลื่อนไหวนะครับ
ไปดูเพื่อไทยกันหน่อยวันนี้คุณเศรษฐาทวีสิน
แคนดิเดตนายมนตรีของพรรคเพื่อไทยหาเสียงอยู่แถบภาคอีสานนะครับ
วันนี้ก็ไปกับคุณพานทองแท้ชินวัฒน์แล้วก็ผู้สมัครสอสอจังหวัดขอนแก่นด้วย
นี่ไปเดินหาเสียงที่ตลาดบางลำพูที่อำเภอเมืองนะครับ
นี่พ่อค้าแม่ค้าบางคนเจอนี่โผล่กอดขอเซลฟี่เลยนะ
มีเสียงเชียร์บอกขอให้เป็นนายก บางคนบอกจะเลือกเพื่อไทยยกบ้าน

จากนั้นคุณเศรษฐาก็ไปปราศัยที่ตลาดตลาดนัดน้ำพองนะฮะ
ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนี่นะครับเวทีปราศัยนะครับ
นี่ชาวบ้านก็เอากล่องข้าวเหนียวปลาร้าบอง
เนื้อแดดเดียวพวงมาลัยถั่วฝักยาว ค่ะ
ที่เอามามอบให้ อินเทรนด์ด้วยนะ
มอบพวงมาลัยเหมือนกับศิลปินเวลาไปร้องเพลงเลย

คุณเศรษฐาบอกว่าตอนนี้ต้องพอแล้วสำหรับแปดปี
ที่รัฐบาลไม่ได้แก้ไขให้กับประชาชนเลยในหลายเรื่อง
อย่างยาบ้านี่เม็ดละยี่สิบบาทซื้อง่ายยิ่งกว่าก๋วยเตี๋ยว
พักเพื่อไทยมีนโยบายปราบยาเสพติดอย่างเด็ดขาด
ถ้าได้เป็นรัฐบาลจะปราบให้หมดไปภายในหนึ่งปี
จะยึดทรัพย์ผู้ขายผู้เสพคือผู้ป่วยต้องรักษา
ถ้าได้เป็นรัฐบาลนายกของพักเพื่อไทยจะนั่งหัวโต๊ะ
จัดการเรื่องยาเสพติดเอง
นอกจากนี้ยังยืนยันว่าพักเพื่อไทย
ไม่มีพักพี่พักน้องตามที่บางพักกล่าวอ้าง
รวย เพราะฉะนั้นกฎหมายยึดทรัพย์ต้องเด็ดขาดครับ ราคายาบ้าต้องแพงขึ้นเยอะมาก ไม่ใช่เป็นยี่สิบบาทนะครับ หรือหายไป
เรื่องการกระบวนการยึดทรัพย์ของผู้ที่ทำผิดต้องรวดเร็วขึ้น
ผู้ป่วยต้องรับการบำบัดให้มากขึ้น
ในรัฐบาลปัจจุบันเขาบอกเป็นปัญหานะครับ

ผมว่านายกรัฐมนตรีอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่า
เราได้รับเรื่องเข้ามาเนี่ยคงต้องนั่งหัวโต๊ะ

ไม่มีพักพี่พักน้องเมื่อวานผมก็บอกชัดเจน
ไม่มีการไม่มีการจับมือทั้งในที่สว่างที่มืด

วันนี้คุณอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพัก
ลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครสอสอเขตสองกรทม.
ปทุมวันบางรักสาธรณ์หาเสียง
เดี๋ยวนี้แบ่งย่อยหลายเขตนะน้องขวัญ

นี่คุณพัชลินซำสิริพงศ์นะฮะ
สมัครสอสอเขตสองกรทมของพักภูมิใจไทย
คุณอนุทินบอกว่าในพื้นที่กรุงเทพตอนนี้ถือว่าภูมิใจไทย
ได้รับเสียงตอบรับจากประชาชนนะฮะ
ส่วนคำถามที่ว่าวัคซีนเข็มกระตุ้นโควิดเพียงพอหรือไม่
คุณอนุทินบอกเพียงพอนะอย่าลืมไปฉีดกันล่ะ

นี่ฮะ ขณะที่การลงพื้นที่
ไปต่อต้านเรื่องนโยบายกัญชาเสรีของคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตเนี่ย

ในพื้นที่ฐานเสียงภูมิใจไทยด้วย

วันนี้คุณชูวิทย์พูดลักษณะไปไหนมาสามวาสองศอก

พักการเมืองอื่นก็โจมตีอยู่ดี
แต่จะสกัดกั้นการเจริญเติบโตของภูมิใจไทยเนี่ย

ที่ไปในพื้นที่บางพื้นที่แล้วมีชาวบ้านขับไล่คุณชูวิทย์

คุณอนุทินบอกว่าน่าจะเป็นชาวบ้านที่เห็นคุณค่า
ของเรื่องการใช้ประโยชน์จากกัญชา
ไปต่อกันที่พักประชาธิปัตย์กันหน่อยก็แล้วกันนะคะ

หัวหน้าพักค่ะก็ไปลงพื้นที่ไปช่วยค่ะลูกพัก
หาคะแนนเสียงให้กับคุณธนากรเลี้ยงฤทัย
ผู้สมัครสอสอเขตสี่ค่ะที่หอนาฬิกาบ้านโป่ง

คุณจุรินทร์เนี่ยบอกว่าราชบุรีมีสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์จำนวนมาก
ฐานเสียงได้ดีมากนะทุกยุคทุกสมัย

ชาวราชรีจะไม่ทิ้งประชาธิปัตย์
และเชื่อว่าคะแนนจะได้ดีมากด้วย
หลังให้สัมภาษณ์ก็มีเสียงตะโกนขึ้นว่า
ปาฏิหาริย์มีจริงราชบุรีได้ยกทีม

ราชบุรีปาฏิหาริย์มีจริงให้ได้ ยกทีมห้าเขตเลยครับ

จากประชาธิปัตย์ค่ะไปกันดูที่เวทีปราศัยของพรรคชาติพัฒนากล้ากันหน่อยนะคะ
เปิดประสัยครั้งแรกค่ะที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมา
แน่นอนว่าดำนำโดยคุณสุวัสดิ์นะคะประธานของพรรค
ก่อนปราศัยแหมต้องไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักหน่อยเข้าสักการะพระนอนหินทรายค่ะ
ที่วัดธรรมจักรเสมาราม คุณสุวัสด์เนี่ยก็ไปขอพร
เพื่อขอให้ชนะการเลือกตั้งครั้งนี้และขอให้ได้เกินยี่สิบห้าที่นั่ง
มั่นใจมากเพราะว่าผู้สมัครส่วนมากเป็นคนรุ่นใหม่ค่ะ
การแข่งขันในพื้นที่โคราชเนี่ยเป็นหนึ่งในพื้นที่เป้าหมายของหลายพรรคนะคะ
แข่งขันกันเข้มข้นถ้าเปรียบเหมือนกีฬาสีก็เรียกได้ว่าสนุกสูสี
ยืนยันว่าไม่หนักใจพร้อมสู้เต็มที่และสู้ตายคาบ้านอยู่แล้ว
ส่วนเวทีปราศัยค่ะพี่อุ๋ยเขาบอกกองเชียร์แน่นเลยนะ เป็นยังไง
คุณสุวัสดิ์ประกาศว่าขออาสาพาประเทศเข้าสู่ยุคทองค่ะ แล้ววันนี้นะครับ
นี่เรียกเศรษฐกิจอะไรครับ เศรษฐกิจยุคไม่ทอง นะครับ ผมบอกว่าเศรษฐกิจยุคทองเป็นยังไงก็ยุคท่านชาติชาย ยุคที่โคราชเฟื่องฟู การลงทุนอุตสาหกรรมสินค้าเกษตรมีราคาทุกคนมีงานทำนโยบายของพรรคชาติพัฒนากล้านะครับ เราใช้คำพูด
สั้นๆว่าอะไรครับ งานดี มีเงินของไม่แพง อ่าโคราชนี่ พื้นที่คุณสุวัสด์เขา ค่ะ
ผู้ชมครับสิบเก้าเมษายนเนี่ยวันนี้ดาวพระหัสบดีย้าย

นี่เป็นภาพของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรีนะฮะ
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อีกมุมหนึ่งท่านก็เป็นแคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาติ
วันนี้ไปร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพพระเคราะห์ ที่วัดไตรมิตรวิทยารามนะครับ
เป็นภาพที่ปรากฏมาหนึ่งภาพแบบนี้ นะฮะ ค่ะ
อีกมุมหนึ่งบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
วันนี้ไปในนามพักพลังประชารัฐนะ
ไปเปิดเวทีปราศัยที่ฉะเชิงเศร้า
ไปสักการะหลวงพ่อโสธร ไปขอไปขอพรพระอยู่ที่วัดนะฮะ
นี่ครับไปกราบนามัศกาลท่านเจ้าวาดวัดโสธรด้วยนะครับ
ท่านจ้าวาดวัดก็ให้ศีลให้พร
บอกขอให้บรมีหลวงพ่อโสธรเนี่ย
โดนบันดาลให้สมปรารถนาก็แล้วกัน
วันนี้สื่อก็ถามบิ๊กป้อมนะครับ
บอกดาวพระฤหัสย้ายประทับดวงเมืองเนี่ย

พลเอกประวิทย์บอกว่าขอพรให้
ชั้นดีก็แล้วกัน ขอให้ปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง
บรรยากาศก็ต้องบอกว่าคึกคักทีเดียว
บิ๊กป้อมวันนี้ก็ดูฮึกเหิมทีเดียวเหมือนกัน
หลังจากไปไหว้พระมาก่อนแล้ว
พร้อมทำงานเพื่อชาวฉะเชิงเซา
แล้วก็ประกาศนโยบายเลยนะ

โดยเฉพาะการลดค่าไฟฟ้า

เพจเฟซบุ๊คของพลเอกประวิทย์วงสุ
ต้องรอขั้นต้องรอตามขั้นตอนที่เหมาะสมด้วยเงื่อนไขเฉพาะหน้า ขึ้นอยู่กับการเจรจาอย่างรอบคอบ ตามมติพรรค
นี่นะฮะก็แสดงว่า
เดี๋ยวต้องรอการเจรจาอย่างรอบครอบตามมติภักดิ์
อ่าค่ะ อ่าน่าสนใจนะคะ อ้าว

คุณวราวุฒิศิลปะอาชาก็บุกแปดริ้วเหมือนกัน

ใช่ค่ะไปนำทัพเปิดเวทีปราศัยใหญ่เลยนะคะ
อยู่ที่สามแยกบางขวัญอำเภอเมืองค่ะ
ไปช่วยคุณเฉลิงจูจำรัฐนะคะ
ผู้สมัครสอสอฉะเชิงเซาเขตหนึ่ง

เขาบอกบรรยากาศนี่ก็คึกคักนะคะ
คุณวราวุฒิเนี่ยปราศัยบอกว่าชาติไทยพัฒนา
มาขอคะแนนให้พักและนายเฉลิง
นโยบายของชาติไทยพัฒนาจะมอบให้มีอะไรบ้าง
อย่างเช่นแจกพันธุ์ข้าวปลูกฟรี

ขยายเขตการไฟฟ้าที่ราคาถูกหน่วยละสองบาท
พันธุ์ข้าวปลูกจะเปลี่ยนชีวิตเกษตรกร
ขอโอกาสให้พักเบอร์สิบแปดและผู้สมัครเข้ามาทำงาน

ชาติไทยพัฒนาเบอร์สิบแปดเข้ามา
เราจะมานำในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
เราจะมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกร
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟฟ้า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพันธุ์ข้าวและอีกหลายๆประเด็น
ค่ำคืนนี้เองก็มีหลายพรรคการเมืองมาหาเสียง
ทราบมาครับว่ามีพรรคการเมืองหนึ่งก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกัน
แต่ปรากฏว่ามีเวทีของชาติไทยพัฒนาเนี่ยแหละครับ
มีพี่น้องชาวฉะเชิงเทราชาวอำเภอเมือง
มาเยอะกว่าเขาเพื่อนดังนั้นวันนี้พวกเรา
ชาวชาติไทยพัฒนา สาธุขอบคุณพี่น้องชาวฉะเชิงเทรา

นั่นไงล่ะ ไม่ใกล้ไม่ไกลกันใช่ไหม มีพูดถึงด้วยค่ะ
เวทีของพลังประชารัฐละสิ อ่า เขาพูดถึงบิ๊กป้อม
มีนโยบายลดค่าไฟอะไรเหมือนกันด้วย ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ออกมากันอย่างนโยบายลดค่าไฟ ทีนี้คุณผู้ชมครับ ครับ
ไปดูเรื่องนี้กันหน่อย นี่เห็นไหม หัวหน้าพักพลังประชารัฐ
กับหัวหน้าพัก ชาติไทยพัฒนา ไม่ไกลไม่ไกล

อยู่คันลงพื้นที่นะ
เห็นบอกมีคนโดนระเบิดเลยเหรอ โอ้ใช่คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้นี่พี่อุ๋ย
เขาบอกว่าตอนสายคือตำรวจเขาไปรับแจ้งนะ
รับแจ้งจากคุณประชาประสบดีค่ะ
เป็นผู้สมัครสอสอสมุทรปราการเขตเจ็ดของพรรคเพื่อไทย

เขาบอกว่ามีคนปลาระเบิดใส่รถหาเสียง
จริงเขาบอกว่าตอนตระเวนหาเสียงอยู่กลางซอยร่มเย็นน่ะนะคะ
ที่ตำบลในคลองบางปรากฏที่อำเภอพระสมุทรเจดี
แล้วพอแจ้งเสร็จปุ๊บตำรวจก็เลยไปตรวจสอบ
ตรงที่เกิดเหตุก็พบว่ารถเนี่ยจริงก็ยังมีการเปิดเครื่องขยายเสียงอยู่เลย
แต่รถเนี่ยไม่ได้เสียหายมากนะแต่มันมีร่องรอยของความเสียหาย

ตอนไปเจอเนี่ยกวาดเศษใบไม้ใบย่าอยู่หน้าบ้านด้วย

เจ้าตัวบอกโอ้ยไม่ใช่ระเบิดแต่ยอมรับเป็นคนจุดประทัดหนึ่งดอก

แต่มันเป็นตอนจุดที่แหม่ก็รถหาเสียงมันวิ่งผ่านมาพอดี

เขาก็คงอยากจะบอกแบบนั้นละมั้งคะว่ามันประจวบเหมาะ
ทีนี้ไปถามญาติค่ะของเขาแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นบอกแบบนี้
บอกนายสมชาติเขาเป็นคนสติไม่ค่อยดีคุณตำรวจ
ตอนนี้รักษาอยู่แล้วเขาก็มีใบของแพทย์
มีเรื่องของยาอะไรมาแสดงให้ดูด้วยนะ
แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหาไปก่อน
แล้วก็ยังมีเรื่องของการทำให้เสียทรัพย์อะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ